ลังชิ้นนี้คุณคะมันได้มาจากน้องเหมีย

แต่อย่างนี้ไอ้ของขลังที่ว่าที่ได้จากเหมียวปกติเราก็รู้จักลกแมวอะไรใช่ไหม
นี่ไม่ใช่นะแล้วของขลังที่ว่าคืออะไรไปดู
เจอหนวดแมวค่ะทุกคน เขาบอกว่าหนวดแมวเป็นของนำโชคนะ
ถ้าเราเอาติดตัวเอาไว้มันจะช่วยป้องกันเรื่องร้าย
แล้วก็ได้ยินมาว่าถ้าเอาหนวดแมวใส่กระเป๋าสตางค์ไว้จะช่วยเรื่องการเงินด้วยนะคะ
สายมูน่าจะชอบนะ แต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

เราว่าการที่เราจะได้เงินมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้

คือโดยส่วนตัวก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่
แต่เก็บลองไว้อันนี้คืออยากพิสูจน์ เออ อ๋อ

จริงขนแมวมันล่วงเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่หนวดแมวเนี่ยแทบจะไม่ล่วงลงมาเลยนะ

เขาบอกแบบนี้จริงเลยน้องใบตองคุณชิสา

กลัวมันจะหายให้ตัดหนวดมัน

มันจะอยู่แต่ในบ้านมันไม่กล้าไปไหน
ว่าถ้าตัดหนวดมันมันจะกลับบ้านไม่ถูก

หาเลด้าไม่เจอไงถ้ามันหลงไปไง
สมมุติถ้ามันหลงไป ใช่ไหมถ้ามันหลงไป คุณก็เลย
ให้ตัดทิ้งไปเลยมันจะได้ไม่ต้องออกไปไหน

หนวดมันจะไปตัดหนวดแมวทำไม

ตกอยู่ในบ้านเขาก็เลยมาเล่าเรื่องราว

เรียกทรัพย์เธอก็เลยแบบไม่ได้เชื่อเท่าไหร่นะ

อยากรู้ว่าจะแบบเป็นเครื่องรางนำโชคจริงหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อตามโบราณ
แล้วคนโบราณเฉพาะฝั่งเอเชียอย่างนี้นะ

ใช่ไหมญี่ปุ่นเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้

อย่างแมวกวักเป็นต้นนะคะ

ดูดทรัพย์ดูดโชคดูดลาบ
ให้ความสุขกับคนที่พกเอาไว้
ถ้าเราไม่มีหนวดเราพกแมวไปเลยไหม

เพื่อให้มีหนวดใช่แล้วทีนี้หลายเส้นเลย

แต่เราไม่มีหนวดเราไม่อยากดึงทรมานแมว

ตลอดเวลาแล้วก็จะเหมือนการพก

โอ้คุณคะ เอาจริงมีโชคมีลาบนะ

ของคุณชีเอลแมวมึน

อย่างที่คุณชนะบอกนะนี่ไม่แนะนำต้องตามธรรมชาติ
เท่านั้น ใช่อย่า ไปทำมันครับ เฮ้ย เลี้ยงแมว ชอบ อ่า ค่ะเรื่องเกี่ยวกับแมวมีความเชื่อเยอะแยะเลยสอง ท่านนี้ก็เป็นทาสแมวเดี๋ยว คง มีเรื่องราวมาเล่าสู่กัน ฟังอีกนะ จ้ะ